เพราะว่ามีภาพชาวต่างชาติเล่นน้ำฝน
คือเล่นน้ำฝนในประเทศไทยก็สนุกสนาน
คนที่พบเห็นในประเทศไทยสักหน่อยหนึ่ง
เพราะว่าไปเล่นน้ำฝนอยู่หน้าเมนนะคะ
คลิปนี้เนี่ยพอลงไปในออนไลน์คนก็คอมเมนต์กันเยอะเลยนะคะ
นั่นคือคือไปเล่นกันอยู่ไปเต้นกันอยู่ที่อะไรนะหน้าเมน
ข้างหลังเป็นเมน ก็คือฝนก็ตกก็เล่นน้ำฝนแหละ ครับ
แต่ก็เล่นที่อื่นก็จะไม่ไม่เป็นอะไรแต่เผอิญ ข้างหลังเนี่ยเป็นเป็นเมน อืม
ซึ่งคนไทยก็ถือกันนะคะก็เลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์
เสียงแตกไปต่างๆนานานะคะซึ่งวันนี้เราก็เลยไปคุยกับพระอาจารย์พยอมนะคะ
เจ้าอาวาสวัดสวนแก้วท่านบอกว่าคือก็ให้อภัยเขาเถอะ
เพราะว่าชาวต่างชาติไม่รู้ธรรมเนียมจารีตบ้านเรา

แบบนี้ไม่มีความผิดแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะสม
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นวัดแล้วไม่ใช่เทศกาลสงกรานหรืองานวัดงานบวชมาเต้นแบบนี้ก็ไม่ใช่
แต่เขาเป็นชาวต่างชาติก็ไปว่าเขาไม่ได้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะคะ
ตามภาษาคนไม่รู้เราเป็นผู้รู้ก็คอยเตือนคอยแนะบรรยากาศจะได้ดีขึ้นค่ะ เข้าใกล้เมนก็แล้วแต่เป็นฝรั่ง ธรรมเนียมจารีตประเพณีเขา
ไม่รู้เรื่องก็ต้องอธิบายยังไงก็ มันไม่ได้ไปอยู่หน้าโบสถ์หรือหน้า วิหารแต่อยู่หน้าเมรุเนี่ย วันหลัง เรานึกสักขำๆว่ามัน มันอยากจะเข้าใกล้เมรุก็แล้วแต่เขา
เพราะว่าเขาไม่รู้ อธิบายชี้แจงเขาไป ความผิดเผิดอะไรมากมายเนี่ยมันคงไม่มี
แต่ว่าความไม่เหมาะสมเนี่ยมี เพราะว่าเป็นสถานที่วัด
เราเป็นผู้รู้ ก็คอยเตือนคอยแนะเขา ก็จะทำให้บรรยากาศดีขึ้น